มาดูที่อุดรธานีเลยกันต่อเลยดีกว่า
มาดูเรื่องของการเก็บของป่าของชาวบ้านก่อน
หน้านี้เขาจะเก็บเฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้น
แล้วก็เหมือนว่าเป็นงานอดิเรกว่างเว้นจากการทำนา

ริมทางจนส่งลูกเรียนจบปริญญาเลย
ดอกใหญ่มากนะคุณก็ฝนตกนะช่วงนี้เห็ดป่าขึ้นเยอะนะ
ใช่ค่ะที่เห็นนี่เป็นเพลิงพักขายของป่าริมทางถนนสายอุดรธานีบ้านผือ
บ้านหนองหัวคูนะคะในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ของนายวินัยและนางวิไล อภัยสูงเนิน
เป็นสองสามีภรรยาขายเห็ดป่ามานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะ
เข้าไปเก็บเห็ดภายในป่าโคกในหมู่บ้านตั้งแต่เที่ยงคืน
เพราะว่าเป็นเวลาที่เห็ดนั้นออกดอกจนถึงรุ่งเช้า
ก่อนที่จะนำเห็ดไปล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่จานแล้วก็มาขายแบบนี้นะคะ
ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมานี่แหละเป็นลูกค้านะคะ
ซึ่งมีทั้งเห็ดระโงกเห็ดเพาะเห็ดตะไคร่
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของเห็ดที่จะออกในแต่ละชนิดค่ะ
สองสามีพันรยาเล่าว่านอกจากจะเข้าไปเก็บเห็ดในป่าเองแล้ว
ยังรับซื้อเห็ดจากชาวบ้านที่ไปขายด้วยนะคะ
ช่วงนี้นิยมกันมากเห็ดตะไคร้เพราะว่าออกดอกมาก
ชาวบ้านเก็บมาขายกิโลกรัมละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท
แล้วก็มาขายต่อกิโลกรัมละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ดอกตูมได้ราคาดีกว่าดอกบานนะคะ
รายได้เฉลี่ยในวันละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
อันนี้ไม่รวมการขายผลไม้ป่าตามฤดูการต่างด้วยนะ

บอกด้วยว่าจากการขายของป่ามานานกว่า ยี่สิบ ปี
ตอนนี้ส่งลูกสาวสองคนเรียนจบปริญญาตรี

สร้างความภาคภูมิใจให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมาก
โอ้โหจากเห็ดป่าเนี่ยนะโอ้นะครับ